มันจะมีสี่แพ็กเกจอะค่ะที่ที่ทางเว็บเขาลงไว้อะค่ะ
มีหกพันหมื่นห้าห้าร้อยแล้วก็
สามหมื่นหนึ่งกับเก้าหมื่นสามอะค่ะ
อันนี้ก็คือเขาการันตีว่ามีผลตอบแทนก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึง สองพัน
เขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเล่นกล่องสุ่มไปใช่ไหมคะ
กดส่งไปแล้วเราไม่ได้เงินตามที่ขั้นต่ำอะค่ะ
เขาจะโอนเงินให้ตามจำนวนยอดขั้นต่ำให้เราทันทีค่ะ
หลังจากที่ครบเก้าสิบวันแล้วค่ะ

อันนี้คือตัวแพ็กเกจเริ่มต้น แพ็กเกจเริ่มต้น
ที่อันนี้เพิ่งจะมีมาค่ะไม่ไม่กี่วันนี้เองค่ะ

แพ็กเกจ เก้าหมื่นสามพัน ก็คือเขาการันตีขั้นต่ำก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ

อันนี้คือที่เว็บเขาการันตีอะค่ะ

เป็นของรางวัลในกล่องกล่องสุ่มนี่คืออะไร

สุ่มก็คือว่าจะมีลักษณะเป็นให้เราไปกดหมุนนะคะ
แล้วมันก็จะมีของในนั้นว่าเราจะได้อะไรค่ะ

ในนี้มีหน้ากดหมุนไหมอะไม่ เป็นไรอธิบาย ต่ออธิบายต่อ ไม่ไม่มีค่ะ ที
ทีนี้พอเรากดหมุนใช่ไหมคะ เราก็
เขาก็จะขึ้นมาให้ว่าของนั้นเป็นอะไร สมมุติว่าของนั้นเป็น
เมาส์อะค่ะ เราจะสามารถเอาเมาส์เนี่ย
มาส่งที่บ้านเราหรือถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถขายคืนให้กับ
ให้กับเว็บเขาก็ได้ค่ะแล้วก็ได้เป็นเงินมาค่ะ

ตัวหมุนเนี่ย ตัวหมุนเป็น กงล้อเสี่ยง เป็นกงล้อเสี่ยงโชค
แล้วเงินเวลาเงินที่เข้าไปนี่คือยังไงครับ
เราต้องโอนแบบเป็นพอร์ตเข้าไปก้อนเดียวเลยจำนวนตามที่เขาบอกหรือยังไง ใช่ค่ะ
คือว่าลักษณะการโอนใช่ไหมคือพอเราเข้าไปหน้าเว็บมันจะมีให้เราเลือกตรงนี้ค่ะ
ว่าเราจะเลือกซื้ออันไหนพอเราเลือกซื้ออันไหนเราก็โอนเงินตามนั้น
แล้วก็แนบสลิปไปให้เขาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเงินจะเข้ามาในระบบ
แล้วเราก็กดสั่งกดซื้อวงล้อตามจำนวนที่เราซื้อไปค่ะ
มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าหน้าที่ เดี๋ยวหนูให้ดู
มันประมาณหกล้านกว่าบาท ประมาณเจ็ดล้านประมาณ หกล้าน เจ็ด แล้วอันนี้คือที่เพื่อนรวบรวมคือวันที่ยี่สิบแปด
ตอนตอนที่มีมีการปิดเว็บไปแล้วนะคะ พอหลังจากยี่สิบเก้าคือเขาปิดให้ลงแล้วว่ายอดเท่าไหร่
แล้วก็มีคนส่งมาเรื่อยๆเลยอะค่ะ ใช่ค่ะ คือยอดกำลังขึ้นเรื่อย
มีค่ะเขาจดแจ้งเป็นชื่อบริษัทซิงมอร์ค่ะ อันนี้คือที่หนูโอนเงินไปให้บริษัท
มันมัน สมัคร account ไม่ค่ะจ่ายครั้งเดียวเลยค่ะแล้วก็อยู่จ่ายครั้งเดียวคือ
เก้าสิบวันค่ะพอลักษณะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เป็นเป็นชื่อของเราแบบนี้ขึ้นมาเลยค่ะว่านี่เป็น account ชื่อเรา
ช้าช้าช้าอธิบายช้าๆหน่อยอะอะยังไงนะยังไงนะ
อันนี้ก็คือเป็นแอคเป็น account ชื่อเรามียอดเท่าไหร่ มีการหมุนไปแล้วกี่ครั้ง
เหลือกี่ครั้งที่เราจะสามารถหมุนได้อะค่ะ ก็คือเหมือนซื้อเหรียญอย่างนั้นใช่ไหมฮะซื้อเหรียญหมุน หมุนหมุน
ไม่ไม่เชิงครับคืออันเนี้ยคือเริ่มต้นจริงๆเลยนะครับ
คือก่อนที่จะเป็นสมาชิกได้คือเราจะต้องลงทะเบียนก่อนครับ ลงทะเบียนเพื่อสร้าง username
รหัส password แล้วก็เบอร์ติดต่อ พอเราได้ username ไปแล้วเนี่ย
ก็จะทำการโอนเงินเข้าบัญชี ธนาคาร อืมมันวงล้อเป็นแบบ นี้ค่ะ อ่า อันนี้หน้าตาวงล้อนะครับ
หน้าตาวงล้อที่ที่หมุนกันทุกวันใช่ไหม หมุนได้วันละกี่ครั้งครับเนี่ยใช่ค่ะ
วันละหนึ่งครั้งค่ะ ใช่ค่ะ ตามตามกล่องที่เราซื้อ ใช่ครับ
ของรางวัลแต่ละราคาก็จะไม่เท่ากันนะคะ เขาจะมีบอกว่าถ้าเกิดว่าราคาหกพัน
ของจะมีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ อันนี้ถ้าอันนี้ถ้าผมซื้อกล่องหกพันเนี่ย
ผมมีโอกาสลุ้นได้ของแพงสุดเท่าไหร่ หนึ่ง หมื่นครับ หนึ่งหมื่นค่ะ
พันได้หนึ่งหมื่น แต่ของต่ำสุดได้เท่าไหร่ ค่ะ สองร้อยค่ะ
แต่ว่า สามสิบ วันค่ะ สองร้อยเองเหรอ แล้วก็จะได้เงิน ห้าพันแปดร้อยโอนคืน
มา หลักการในการถอนเขาจะมีขั้นต่ำในการถอนครับ ส่วนต่าง
คือยอดถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท อ่า แล้วถ้าได้สองร้อยแล้วบริษัทเขาการันตีโอนคืนอะไรให้ไหมที่บอกตอน
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ครบตามจำนวนอย่างเช่นเขาการันตีไว้หกพันจะจ่ายขั้นต่ำเจ็ดพันสองใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าวันที่เราเล่นครบสามสิบวันอะเราได้ไม่ถึงเจ็ดพันสองเงินส่วนต่างสมมุติเราได้หกพัน
อีกพันสองเขาจะโอนมาให้เราทันทีเมื่อเล่นครบสามสิบวัน
เปิดไม่ถึงเดือนที่มีแบบใครได้เงินคืนหรือได้ของรางวัล
มีค่ะมีในกลุ่มได้เงินคืนได้ของรางวัลมีค่ะ เอาเอาของเราเนี่ยแหละ
ของเราเนี่ยเราได้ยังไง ของหนูของหนูอย่างอันนี้คือของหนูเลยนะคะ
หนูปริ้นมาก็คือหน้านี้เลยหนูหนูเล่นสามหมื่นหนึ่งกับหมื่นห้านะคะ
คืออันนี้ของที่หนูได้อย่างเงี้ยสามสามพันสองแต่หนูไม่ชอบของชิ้นนี้ใช่ไหมคะ
หนูก็ไปกดขายของชิ้นนี้ พอกดขายเสร็จมันก็จะเด้งมาหน้านี้ค่ะ
ก็คือจะมีบอกเราหมดเลยว่าเราขายขายของไปเท่าไหร่เรามีเงิน
เงินอยู่เท่าไหร่ สีแดงๆนี่คือเป็นยอดที่เราถอนออกมาค่ะ
เขาก็จะบอกเลยว่าถอนไปแล้วนะเงินก็จะเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือจำนวนหมายถึงว่าเวลาใครกดจะขึ้นหน้านี้มาให้ว่าเนี่ย
ใครกดแล้วได้อะไรเราสามารถดูของเพื่อนได้ว่าเขาได้อะไรได้ของอะไร
เคยได้คืนไปกี่ครั้งละได้มาเท่าไหร่ หนูได้มาสามหมื่นกว่าบาทค่ะ ใช่ค่ะ สามหมื่นกว่าบาท
เพราะหนูเล่นตั้งแต่วันที่สองตั้งแต่แรกเลยค่ะ
เพราะหนูดูคลิปวันที่หนึ่งพอวันที่สองหนูก็สมัครเลย
แล้วหนูก็เข้าไปดูของเขาค่ะ

ถามที่ทนายพูดว่าไง ก็
หนูเข้าไปดูแล้วประมาณกลางกลางคลิปอะเขาเขาก็พูดเรื่องเกี่ยวกับออนกล่องสุ่มออนไลน์ขึ้นมาค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่การพนันด้วย

อัน อันตรายเหมือนกันนะเด็กไปเห็นทำไงเนี่ย ที่
ในความคิดหนูอะคือเขาบอกว่ามันไม่ใช่การพนัน
แล้วมีมียูทูบเบอร์คนหนึ่งอะเขารีวิวคือได้ของมาเจ็ดวัน
แล้วของก็มาส่งจริงเขารีวิวว่าได้ของจริงมาส่งจริง
เราก็เลยคิดว่ามันน่าเชื่อถือค่ะ
หนูเห็นสามคน อยู่ในกลุ่มเดียวกันไหมคะ อยู่ในชื่อที่เอามาแจ้งความใช่ไหม

อยู่ในกลุ่มเนี้ย ค่ะ มีมีชื่ออยู่ว่าเราดูของใคร ได้สอบถามยูทูบเบอร์พวกนี้อย่างได้ติดต่อสอบถามไหม ไม่รู้จะถาม
เรื่องอะไรแต่เห็นเขาบอกเขาจะรับผิดชอบนะผมก็เข้าใจว่า
เขาจะมาด้วย เราก็เลยอ่าเดี๋ยวรอเจอ

อะต่อเลยครับต่อเลย
แล้วเอ่อพอทีนี้เรากดถอนใช่ไหมคะ
มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะว่าภายในสามวันเงินจะเข้าบัญชีของเรา
มันดูเหมือนเว็บพนันยังไงไม่รู้นะ

อะต่อเลยครับ ก็ แล้วทีนี้ปัญหามันเกิดอะไรขึ้นมันเราเริ่มรู้สึกว่ามันมีปัญหาตรงไหน อ๋อ คือตอนแรก
หนูหนูไม่ได้คิดว่ามีปัญหานะคะ
คือหนูอะพอหนูมั่นรู้สึกว่าหนูมั่นใจ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าเราสมมุติว่าเราแชร์ไปให้คนมาเล่นเนี่ย
เราก็จะได้ได้ค่าคอมได้อะไรประมาณนี้อีกห้าเปอร์เซ็นต์

แล้วก็คนที่มาสมัครกับเราก็จะได้ค่าขนส่งฟรี
ได้ค่าขนส่งฟรีได้ได้ส่วนลดอีกสามเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้คือเขาพูดทำนองเหมือนเป็นเกี่ยวกับขายของด้วยในเว็บเขาค่ะ
ของหนูมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะเพราะว่าหนูมาพอหนูว่าได้เงินกลับมาบ้างแล้ว
หนูก็เลยไปประชาสัมพันธ์กับเพื่อนเฮ้ยมันได้จริงๆนะอะไรเงี้ย
ตอนนี้สถานะล่าสุดของเว็บไซต์เป็นยังไงบ้าง

เขาก็เลยดึงเพื่อนในกลุ่มเข้ามาอีกลายหนึ่งอะค่ะ
แล้วก็ลบ ลบคนที่ดึงดึงเพื่อนออกนะคะออกจากกลุ่มไป
แล้วก็เริ่มแบบรวบรวมหลักฐานข้อมูล ว่าเป็นบริษัทอะไรจดในนามอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เขาให้เหตุผลยังไงบ้างว่าทำไมถึงปิดเว็บไซต์ทำไมถึงดีดคน
เขาไม่บอกอะไรเราเลยค่ะอยู่ดีเขาก็ดีดพวกเราออกแล้วก็เว็บก็เข้าไม่ได้เลยค่ะ
อืมก่อนหน้านั้นมันมีวี่แววอะไรมาก่อนไหมว่าเหมือนกับเขามีปัญหาอะไรหรือของไม่ส่งหรืออะไรยังไงไหม อืมที่ที่ของตัว
ของหนูนะคะ เวลาที่มีปัญหาเว็บใช้งานไม่ได้เว็บมีปัญหาเราเข้าไปคุยกับแอดมินเนี่ย
เขาจะตอบมาทันทีแล้วก็ไม่นานก็คือมีการแก้
ไขเลยอะค่ะ อืม ตอนนี้เราอยากอยากจะได้อะไรบ้างอยากจะเรียกร้องอะไรยังไงจากเรื่องนี้ อืม เราต้องการอะไรจากเว็บไซต์นี้ให้คืนเงินของ เรา ให้ ใช่
เพราะว่ามันมีหลายคนมากที่เขาเดือดร้อนนะคะพี่ คนในกลุ่มหลายคนที่เขาเดือดร้อน
ไม่หมดค่ะหนูลงไปเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยค่ะได้คืนมาสามหมื่นนิดๆค่ะอะไร
ได้หลายอย่างเลยนะพี่มันอยู่ได้หลายเดือนเลยนะคะ
มีมีคนในกลุ่มเราลงทุนไปเยอะสุดเท่าไหร่

สองแสนกว่าบาทน้องที่มาคุย
วันนี้ที่ที่ที่ผมมาที่คุ้มครองผู้บริโภคก็คือมันมีประเด็นอยู่ด้วยนะครับว่ากล่องสุ่มพวกนี้เข้าข่ายการพนันตามพรบการพนันหรือเปล่า
พอปิดไปแล้วทำอะไรไม่ได้เนี่ย ผมว่ามันต้องมีมาตรการจริงจัง
คือปัจจุบันเนี่ยระบบเศรษฐกิจเรื่องโควิด สิบเก้า มันก็กระทบอยู่แล้ว
แล้วยังมีคนพันนี้มาทำงานแบบนี้อีก
บริษัทเนี่ยนะครับเพิ่งเปิดเพิ่งจดทะเบียนเปิดเมื่อปลายเดือนมกราปีนี้เอง
พอจดทะเบียนเสร็จปุ๊บหนึ่งเดือนต่อมาก็มาเปิดเว็บไซต์ให้มีการเล่นกล่องสุ่มโชคแบบนี้
ผมว่ามันเป็นขบวนการที่น่าจะไม่ได้ทำครั้งแรก
วันนี้ก็เลยเอาผู้เสียหายแค่บางส่วนนะครับ เราไม่ต้องการให้มาเยอะ
เพื่อมาขอให้ทางกองปราบผู้บริโภคเนี่ยช่วยดำเนินคดีให้
จะได้มีความเป็นธรรมเกิดขึ้นแล้วก็ให้เรียกเน็ตไอดอลเอเจนซี่
มาสอบปากคำทั้งหมดเลยว่าคุณมีคุณมีส่วนแบ่งรายได้จากการที่น้องเขาเนี่ย
เข้าไปสมัครเว็บไซต์แห่งนี้หรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยก็ให้ดำเนินคดีฐานตัวการร่วมไปด้วย

แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานสามสิบห้าบาทซื้อจากไหนคะ อันนี้ซื้อ
นะครับ และก็ผู้เสียหายแจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบแล้วนะครับ กรณีนี้เนี่ยผมดูจากพฤติกรรมแล้วก็คือถือว่าเป็นการหลอกลวงพี่น้องประชาชน อีก
วิธีการหนึ่งโดยใช้วิธีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับตามสถานการณ์เศรษฐกิจ ในภาวะที่เราต้องเผชิญกับโควิดนะครับ
ส่วนวิธีการพฤติกรรมนะครับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวคงต้องเรียกมาสอบปากคำทั้งหมด นะครับเพื่อดูว่าแต่ละคนเนี่ย ได้รับประโยชน์หรือมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดครั้งนี้ขนาดไหนอย่างไร นะครับ

ข้องนะครับถ้าเป็นความผิดชัดเจนก็ต้องดำเนินคดีครับ คำว่าผลประโยชน์หมายถึงได้รับเงินค่าจ้างในการทำคลิปต่อครั้งหรือว่าได้รับผลประโยชน์จากค่าคอมมิชชั่นเราพิจารณายังไงถ้าเขาได้รับแค่ค่าคลิปต่อครั้งนี่ถือว่าได้รับผลประโยชน์ไหมคะ เดี๋ยวคงต้องดูพฤติการเป็นแต่ละรายแต่ละบุคคลนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาเข้ากับองค์ประกอบของความผิดกฎหมายครับ ค่ะ คำว่าพฤติการหมายถึงเนื้อหาในคลิปหรือเปล่าคะว่ามีการชักชวนหรือว่ายังไงคะ พฤติการ ก็ รวมทั้ง พฤติ

บริการนะครับ ก็ดูจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ นะครับ ถ้ามีปัญหาข้อขัดข้องก็สามารถโทรมาสอบถามที่สายด่วนปคบหนึ่งหนึ่งสามห้าก่อนได้ ถ้าเป็นการซื้อขายสิ่งของผิดกฎหมายก็คงต้องห้ามนะครับ ถ้าเป็นการซื้อขายสิ่งของที่กฎหมายบังคับ เช่นเรื่องยาเนี่ยต้องซื้อขายโดยเภสัชกรนะครับ หรือ

เดี๋ยวบ่ายนี้ผมก็คงประชุมให้หลีกเลี่ยงนะครับ พิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่าใครมา จ้างหรือว่ายังไงก็ดำเนินการเลยครับ
มันเป็นไปได้ไหมคะอย่างที่ทนายรณรงค์บอกว่าถ้าสมมติว่ามีพฤติกรรมชักก็จะถูกดำเนินคดีฐานะตัวการร่วม เหมือนกัน เลยเหรอคะ ครับครับก็ต้องดูพฤติการทั้งหมดนะครับตรงนี้ดูใช่ไหมครับ
ทั้งหมด คือตอนนี้ดูเบื้องต้นลักษณะเหมือนเป็นฉ้อโกงอย่างเดียวใช่ไหมครับ ก็คือคือหลักๆก็คือเป็นข้อฉ้อโกง

ด้วย มันเขียนชัดว่าโฆษณาทางตรงหรือทางอ้อม ก็ขอบคุณครับ
ท่านครับแล้วผู้เสียหายที่อยู่ตามต่างจังหวัดจะทำยังไงกับ
กลับขึ้นกลับขึ้นใหม่ ค่อยๆขยับ ซ้ายทีขวาทีก็ได้ค่ะค่อยๆ ค่ะ ค่อยๆหมุนก็ได้ค่ะ ค่อยๆหมุนค่ะ